แต่ว่าที่นี่คุณผู้ชมเราจะไปปักหมุดกัน
ที่จังหวัดน้องคาย

เลี้ยงกบขึ้นมาเพื่อที่จะขายเลย

เกษตรกรเลี้ยงกบแบบจำศีลในบ่อซีเมน

เพาะพันกบแบบธรรมชาติ
ก็คือก่อนที่จะเพาะพันธุ์เนี่ย
ต้องแยกเลี้ยงกบตัวผู้ตัวเมียก่อน
จับมารวมกันในบ่อที่เตรียมเอาไว้

ทำไมมันถึงได้พองขนาดนั้น

ดิฉันเพิ่งเคยเห็นตัวขนาดนี้ ขนลุกเลยอะ
เนื้อแน่นอวบอิ่มแบบนี้
เรียกว่าก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีนะคะ

มันก็ผสมพันธุ์กันด้วยความสบายใจ

เออลูกกบก็ออกมาเยอะ

ในบ่อซีเมนที่ตกแต่งแบบธรรมชาติเลยคุณ
ดูสิเห็นไหมดูแล้วเหมือนเกิดขึ้นเองเลย

ที่เขามักจะหลอกกบให้ผสมพันธุ์บ้าง

ทำให้ฟ้าร้องฟ้าผ่าก็ว่ากันไป

นายสัญญาโยธวงศ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงกบ
บอกว่าอยากจะให้มัน

โดยเฉพาะกบขนาดเล็กหรือว่าลูกออสหรือฮวกนี้นะคะ

ไม่มีอัตราการป่วยที่สำคัญ
พอมันโตเต็มที่แล้วเอามาปรุงเป็นอาหาร
เนื้อแน่นขาวเนื้อเด้ง
ละลายในปากแบบที่คุณชนะชอบเนี่ยเป็นที่ต้องการอย่างมาก
แล้วเขาก็จะจับมาขายช่วงหน้าแรง
คือช่วงหน้าฝนมันเยอะไง คนต้องการเยอะอยู่แล้ว อืม
แต่พอหน้าแล้งอุ้ยไม่ค่อยมีเอา มาขาย ราคาดี เออ เป็นไงใช่แล้วดูตัวใหญ่มาก หายากราคาดีเออ เป็น หลักการตลาดนะเนี่ยโอ้โฮ ใหญ่มาก ค่ะคุณ ให ญ่กว่ามือคนจับอีกอะราคามันขึ้นไงเออครับ อาเป็น อีกวิธีการเลี้ยงที่ถือว่าไอเดียดีนะ ไม่ต้องไปใช้การลอกเลียนเสียง อย่าบีบ แรงนะเดี๋ยว ตัวแตกค่ะค่ะ
ธรรมชาติคือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันธรรมชาติ ของเขาเลย